สามารถสร้างประวัติศาสตร์นะครับคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ
หลังจากที่รอคอยมานานพวกเขานั้นก่อตั้งสโมสรมาหนึ่งร้อยสามสิบสองปี
วันนี้ทำสำเร็จจนได้นะครับ
ไปดูกันหน่อยว่าปัจจัยที่ทำให้พวกเขานั้นสามารถคว้าแชมป์ได้มีอะไรกันบ้างครับ
โดยทั้งหมดนะครับที่เราสรุปมาก็มี ห้า ปัจจัยด้วยกันครับ
อย่างแรกก็คือการเล่นแบบไร้ความกดดัน
รวมค่าตัวกันแล้วเนี่ยถือว่าถูกมากนะครับ
ปรากฏว่ารวมแล้วได้ประมาณ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์นะครับ
คิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับ
เขาบอกว่าถือว่าน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับอีกหกทีมที่ลุ้นแชมป์ในรุ่นการนี้

เขาบอกว่าแพงที่สุด สองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านปอนด์
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ
เป็นเงินไทยก็ประมาณ๑๑๔๐ล้านบาทนะครับ

ซึ่งตอนนี้นะครับมีการเปลี่ยนผู้เล่นตัวจริงในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยมีเปลี่ยนแค่ ยี่สิบเจ็ด ครั้งเท่านั้นนะครับ ซึ่งจากสถิติทีมที่ได้แชมป์มักจะมีค่าเฉลี่ยในการเปลี่ยนตำแหน่งผู้เล่นตัวจริงอย่างน้อย เก้าสิบห้า ครั้งในแต่ละฤดูกาลครับ
ส่วนอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ การเล่นเพื่อเป็นผู้ชนะหรือว่าการเล่นเพื่อ สาม คะแนนในฤดูกาลนี้ พวกเขาทำได้ยอดเยี่ยมครับ เพราะว่าพวกเขานั้นชนะด้วยสกอร์ที่ห่างกันเพียงแค่ หนึ่ง ลูกถึง สิบสี่ เกมนะครับ แล้วก็ทำสถิติเฉือนชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ติดกันถึง สี่ นัดครับ
เนี่ยก็นำประเด็นนี้ไปพูดถึง